เครียดครับผมพาไปที่เชียงใหม่กันหน่อยก็แล้วกันนะฮะ
และล่าสุดในวันนี้บรรยากาศฟ้าหลังฝนจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ

นี่คือน้ำตกแม่กลาง ดอยอินทนนท์นะฮะอืม

คือบอกเลยนะเวลาเห็นแบบนี้เรากลัวเหมือนกันนะ
ไม่กล้าเที่ยว ไม่กล้าลงเล่นน้ำอันตราย มากนะฮะให้ดูภาพนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใช่ ใช่
แล้วลองดันเสียงขึ้นมานิดหนึ่งลองดูฟังฟังความแรงของน้ำสิฮะโอ้โฮ
เนี่ยเนี่ยโอ้ยแล้วคุณรู้ไหมว่าเหตุการณ์เนี่ยอย่างเงี้ยภาพอย่างเงี้ย น้ำแรงขนาดเนี้ย อืม
เวลาเจ้าหน้าที่เขาเตือนเขาอะไรอะอย่าเลยนะ
ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่าไปลงเล่นน้ำเด็ดขาด
ถูกต้องครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงคำสั่งห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ

เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อคืนนี้ฝนตกต่อเนื่องที่เชียงใหม่นะ
แต่วันนี้ตั้งแต่ช่วงรุ่งเช้าจนถึงช่วงสายๆปรากฏว่า
บรรยากาศฟ้าหลังฝนไปดูความงดงามหน่อย
ธรรมชาติเนี่ยมันมีทั้งความงดงามและบางทีอาจจะมีใจร้ายกับเราบ้าง

นี่คือบรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ คือนาข้าวขั้นบันไดสวยงามมากนะ ค่ะ
ลุงหนวดดอยอินทนนท์เป็นไกด์นำเที่ยวครับ

พาคนไทยจำนวนหนึ่งที่เขาไปเที่ยว
พาไปดูนาขั้นบันไดป่าบงเปียงจดไว้
ฮะชื่อว่า ป่าบงเปียงที่ อำเภอแม่แจ่ม อืม ค่ะ

ค่ะ หมอกเนี่ยมันลงในพื้นที่

และอากาศเย็นสบายมากด้วยนักท่องเที่ยวก็เลยยิ้มกันเลย

แบบนั่งห้อยขาและยื่นขาแล้วมองออกไปได้

คุณคิดดูนะ ตื่นมาตอนเช้าจิบกาแฟร้อนๆ
มองวิวแบบนี้อยู่กับคนรู้ใจ

ยืนอยู่บนนี้บ้านระเบียงนาโฮมสเตย์

ใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะฮะ

กรมอุตุบอกว่าปีนี้หนาวจะมาช้าหน่อยนะครับ
ล่าสุดบอกว่าอาจจะมาต้นสัปดาห์ที่สี่เดือนตุลาคมนี้
นี่สัปดาห์แรกใช่ไหมก็น่าจะช่วงสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลา
อาจจะมาและหน้าหนาวตอนนี้ยังฝนอยู่
หนาวไปถึงปลายกุมภาปีหกหกครับ
รวมไปถึงอาจจะอากาศเย็นกว่าปีก่อนด้วย

เขาถึงเรียกว่าเป็นนาขั้นบันได นะเอ่ อถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่กันแบบเก๋ไก๋ ดีอะอะคุณผู้ชมใช ครับ

เขาบอกว่าเกษตรกรเขามีการเปลี่ยนสวนยางเป็นที่พักและเป็น

แล้วหลายคนไปเที่ยวคุณดูดิมีบ้านพักอย่างนั้นอะ
นี่นะคะโอ้โหสวยจริงทุ่งดอกไม้สีสันสดใส
ที่เห็นอยู่นี่นะคะอยู่ที่ไร่ควนมอนริมป่าเทือกเขาบรรทัศน์ค่ะ
อยู่ที่ตำบลกงหราอำเภอกงหรานะคะพัทลุง
ก็ต้องบอกว่าตรงนี้กลายเป็นสถานที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว
ใครหลายคนที่ชอบการเที่ยวแบบธรรมชาติ

ก่อนจะเป็นแบบนี้ย้อนกลับไป
เป็นสวนยางพารามาก่อน
แล้วคุณอภิษฎอักษรเนียมค่ะ
เขาทำยังไงเขาโค้นต้นยางพาราปรับพื้นที่ใหม่
ให้มันกลายเป็นสวนดอกไม้สวยแบบนี้
ลายล้อมไปด้วยเทือกเขานะคะ รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่พัทลุงมากขึ้น
คุณอภิษฎบอกต่อด้วยว่าเขาปลูกดอกคอสมอส
เชิญนักท่องเที่ยวให้ได้มีโอกาสมาถ่ายรูปเซลฟี่กัน
สาวไปกันชอบกันใหญ่เลยเช็คอินกันนะคะตามมุมต่าง
ท่ามกลางดอกคอสมอสหลากสีบานสะพรั่งในช่วงนี้
และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะได้ชมดอกไม้สวยๆบรรยากาศดี ลมเย็นพัดโชย
เขาบอกว่านี่คุณหลายคนที่ไปอาจจะไปดูที่มุมบ้านไร่ควนมอนแล้ว
ยังมีมุมภูสายไหมมุมควนมอน
นักท่องเที่ยวอยากจะพักผ่อนได้ไหมได้เหมือนกัน
คุณจะไปพักเป็นลักษณะที่พักแบบนี้กางเต็นท์
สัมผัสบรรยากาศหมอกยามเช้าแสงแรกของวัน
ในมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่หาไม่ได้จากฝั่งอ่าวไทย
การเดินทางท่องเที่ยวใช้เส้นทางนะคะสะพานหมวยเข้าสู่อำเภอกงหรา
ขับเลยวัดกงหราใหม่ไปอีกสองกิโลเมตร
เลี้ยวขวาไปตามถนนคอนกรีตขึ้นสู่ควนมอนตลอดเส้นทางสองฝั่ง
รับชมความสวยงามแบบนี้ได้ค่ะ